อันนี้เขาบอกว่าเมื่อกี้เด็กวัยรุ่น

ประถมไหมไม่รู้เดี๋ยวลองไปดูเพราะมีคนเนี่ย

แล้วเจอเด็กกลุ่มนี้ค่ะคือ
ปกติซ้อนสามก็แย่แล้ว

ซ้อนห้าเหรอ อืม โอเควัยรุ่น

คือห้าคนมันนั่งกันไม่ได้ไงคะพี่อุ๋ย
คุณผู้ชมคนสุดท้ายเลยต้องยืน

คือต้องยืนเอาอะเนี่ยจะห้ามน้องเนี่ย

อำเภอศรีคิ้วนะคะที่โคราชนั่นแหละค่ะ
โอ้โหคนเห็นแถวนั้นบอกประมาทหวาดเสียวเหลือเกิน

และอย่างที่บอกเนี่ยมีการยืนโชว์ลวดลายกันแบบนี้ด้วยคนสุดท้าย
ขี่ไปบนทางหลวงระยะทางถึงสี่กิโลเลยนะคะ ครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามพี่คนที่โพสต์เรื่องนี้หน่อย
คุณอภิษฎและพี่อภิษฎเนี่ยเขาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยด้วยนะคะ
เขาก็เล่าแบบนี้ว่าโอ้ตอนเห็นน่ะก็ตกกระใจเหมือนกันล่ะค่ะ
เลยต้องถ่ายคลิปเอาไว้โอ้ยคาดว่าน่าจะยังเรียนอยู่สักประถมศึกษาแหละ
ทีนี้พยายามเร่งความเร็วตีคู่ขึ้นมาตะโกนถามมากันได้ยังไงแบบนี้
น้องหันมามองยกนิ้วโป้งให้ซะอย่างนั้น

ใช่แล้วพี่เขาบอกว่าไม่ได้ลดความเร็วลงเลย
พยายามเรียกตักเตือนบอกว่ามันอันตราย

ก็เลยขับรถตามไปสังเกตการณ์ดูหน่อย

ขี่รถเข้าหมู่บ้านตรงชุมชนไปค่ะ

ทำไมออกมาขี่รถแบบนี้อันตรายมาก
เจ็บตายไปนี่ยุ่งเลยนะ ทุกผู้ชมท่านไหนเจอมากกว่านี้บอกหน่อย ไม่รู้ ใช่ค่ะ โอ้โหมีมากกว่านี้เหรอคะพี่อุ๋ยคะ จะจะเอาตรงไหนไปไปไปไปยืนหรือไปนั่งมันไม่ได้แล้วนะ ถามดูก่อนเผื่อเผื่อเคยมีใครเจอมากกว่านี้ โอ้โห